เช้าแบบนี้มาดูบรรยากาศแห่งความรักกันหน่อยนะคะ
แม้ว่าจะต่างชาติต่างภาษาต่างพื้นที่ที่มาอายุก็ต่างกัน
หอบสินสอดนับล้านบาทค่ะมาสู่ขอสาวนะคะถึงจังหวัดนครสวรรค์อายุ
คนนี้ที่บอกว่าใช้เวลาพิสูจน์เพราะเขาคบกันมาตั้ง สิบสาม ปีนะ ใช่ค่ะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ สนุกสนานครึกครื้นตามแบบไทยเนี่ยแหละนะคะ ซึ่งอายุเขาเนี่ยห่างกันเยอะเหมือนกันนะ เออ
ชื่นมื้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งในงานมงคลสมรสของนายภูมิเรศสังทอง
อายุ สามสิบเอ็ด ปี กับนายอลิสเตอร์บรีดี อายุ เจ็ดสิบ ปี

งานนี้นะคะจัดขึ้นที่บ้านของนายภูมิเรศในตำบลหนองกระโดนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ทางฝั่งของเจ้าบ่าวเล่าให้ฟังบอก
เคยมาเที่ยวประเทศไทยพักอยู่ที่พัทยาชนบุรี
แล้วก็ไปพบรักกับนายภูมิเรศ
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ปีผ่านมาแล้วนะคะจนกระทั่งคิดว่าตอนนี้ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วแหละ
ก็เลยเอาสินสอดมาสู่ขอนายภูมิเรศตามธรรมเนียมประเพณีไทย
สอดประกอบด้วยเงินสด สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ตัวเลขดีนะคะทองคำเนี่ยหนักเก้าบาท

มูลค่ารวมแล้วก็ประมาณหนึ่งล้านบาทและเพื่อน

ก็คือเป็นผู้ชายทั้งคู่แหละเนอะ

รักกันนานมากนะ ครับ ใช่ สิบสาม ปี
ด้านนางเกษรเหล่าแวงนะคะเป็นแม่ของนายภูมิเรศบอกว่าลูกนี้มีนิสัยอ่อนโยน
ชอบช่วยเหลือผู้อื่นพอลูกรักใครแล้วแม่ก็รักตามไปด้วยนะคะ
ซึ่งแม่ก็รู้มานานแล้วว่าลูกชอบพอแล้วก็คบหากับชาวต่างชาติ
มาวันนี้ลูกส่งเงินมาเพื่อใช้ปลูกบ้านใหม่
และก็เห็นว่าวันนี้แหละเป็นวันดี
จัดพิธีแต่งงานตามประเพณีไทย

นี่เป็นอาหารประจำงานแต่งงานเลยนะคะ
เส้นความยาวก็มีความหมายว่าขอให้รักนั้นยืนยาว
งานนี้เขาบอกว่าเส้นยาวตั้งสิบเก้านิ้ว

แต่ก็ในความรักมันต้องยืนยาวมากกว่าสิบสามปี

ขนมต้มลูกใหญ่หนักเก้าขีด
บอกทั้งหมดนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตทั้งสองคน

ความรักมันไม่ได้จำกัดแค่เพศใดเพศหนึ่งเนอ

สามารถมีความรักได้แล้วก็ยืนยาวได้แบบนี้ฮะ